ความฝันของเจนะครับนอกเหนือจากการไปเล่นในลีกของยุโรปนะครับ
การไปเจลีกเป็นก้าวแรกเขาทำได้แล้วนะครับ
อีกหนึ่งความฝันที่ต้องดำเนินต่อไปควบคู่กับการเล่นฟุตบอลก็คือ
การที่เขานั้นอยากจะมีธุรกิจให้ครอบครัวเป็นธุรกิจฟุตบอล ดีมากนะครับ
เพราะว่าเขาเก็บเงินทั้งชีวิตตอนนี้ยังอีกไกลนะครับ
เงินขนาดนี้ผมเชื่อว่าเจหาได้แน่นอนถ้าไม่เจ็บแล้วต้องเลิกเล่นนะครับ

กับการก่อสร้างสวนฝึกฟุตบอลที่นครปฐมที่บ้านเกิดของเขานะครับ
ล่าสุดเนี่ยคืบหน้าไปมากแล้วติดตามรายงานได้นะครับ
จากคุณมนุชาเจอมูลครับ ก้องภพสงกระสินคุณพ่อของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังวัย ยี่สิบสาม ปีเกาะติดความคืบหน้าการก่อสร้าง
Academy หรือศูนย์ฝึกฟุตบอลบนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ภายในซอยหลังวัดบางช้างใต้ หมู่ที่ หนึ่ง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม
ผู้ปกครองที่อย่าเอาเด็กมาเตะเอาเด็กมาเรียนกับผมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะได้มาอ่านประวงประวัติเจด้วยว่าความเป็นมาเจยังไง
มาเห็นปุ๊บจะได้สร้างเป็นแรงบันดาลใจให้เด็ก
พี่เจเฮ้ยมีอย่างเงี้ยเขาจะได้มุ่งมั่นในการเล่น

พรสวรรค์ ตามชื่อของคุณแม่พรสวรรค์สงกระสิน
ทาเลนส์สปอร์ตคลับ ประกอบด้วยสนามฟุตบอล เจ็ด คน หนึ่ง สนาม
อยู่ใต้หลังคาปูย่าเทียม และสนามฟุตบอล ห้า คน
ย่าจริงกลางแจ้ง หนึ่ง สนาม
อาคารด้านหลังคือห้องประชุมห้องพักนักกีฬา
รวมถึงห้องพักส่วนตัวของเจชนะทิพย์
อาคารด้านหน้าเป็นร้านกาแฟ ห้องออกกำลังกาย

ส่วนพื้นที่ริมรั้วตรงนี้จะกลายเป็นสระว่ายน้ำ
ขนาดกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบ เมตร ระดับความลึก แปดสิบ เซนติเมตร
เขาอยากจะไปเล่นต่างประเทศหรือเขาจะทำอะไรก็ให้เขาไป

เริ่มเล่นบอลมานู่นนี่นั่นทุกอย่าง
เงินตั้งแต่มีเงินโฆษณาเรื่องเงินเดือนเรื่องค่าเซ็นค่าอะไรก็
มันอยู่ในนี้หมดเลยในนี้คือตอบโจทย์ที่เขาว่า
เขาอายุแค่ประมาณยี่สิบฝ่าเขาสามารถสร้างมูลค่าให้ตัวเอง
อีกหน่อยเขากลับมาหรืออีกหน่อยอายุเขาสักสามสิบกว่าขึ้นไป

เราตอนสมัยเราอายุยี่สิบฝ่าเราสามารถสร้างได้ขนาดนี้แล้วเหรอ

คาดว่ายอดการลงทุนอยู่ในวงเงิน สามสิบ ล้านบาท
ให้ผู้มาเยือนนั้นมาสัมผัสผืนหญ้าพร้อมกับลูกบอลกลมๆได้แล้วนะคะ
ก่อนที่จะมีการเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

รายงานจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

จบนี่ถ้าเกิดถ้ากล้องนี่เลยไปเลยทำไง
จังหวะยืนตรงกลางใช่ใช่เข้าใจ ก็ถ่ายใหม่ก็ถ่ายใหม่ เอาละ

เพราะว่าคุณพ่อกล้องพบเนี่ยต้องบอกว่ามีใจที่รักฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการปลุกปั้นเมซิเจให้เก่งในปัจจุบันนี้

เจเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องชมคุณพ่อเขา
แต่สุดท้ายพอเขาโตขึ้นมาเขาก็รู้ว่าเขาชอบอะไร

ไม่ต้องบังคับกันไม่ต้องไปดึงดัน
สุดท้ายเจตั้งใจจะไปยุโรปแล้วก็เป็นนักเตะไทยที่สร้างชื่อเสียงให้ได้